นักร้องลูกทุ่งสาวใจบุญอีกหนึ่งคน
ต้องบอกว่าเธอคนนี้ไม่ได้ใจบุญอย่างเดียวนะ

ล่าสุดค่ะแม่ฮายเขาก็ชวนเพื่อนพี่น้องในวงการนะคะ

บอกว่าในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ
เจ้าตัวเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพจัดทอดผ้าป่า
ที่วัดในจังหวัดบ้านเกิดก็คือจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ก็อยากจะรวบรวมของจากเหล่าดาราในวงการบันเทิง

เพื่อที่จะนำเงินไปพัฒนาวัดอีกทีหนึ่ง
ส่วนเลขเด็ดงวดนี้พี่ฮายแนะว่าว่า

อย่างพี่สุสุนารีกับพี่ตั๊กสิริพรจะดีกว่านะ
เลขมาฝากน้องไหมคะ
ให้แหมพี่ไม่ใช่เจ้าแม่นะ

บางทีแบบเข้ามาแล้วแบบพี่ช่วยหนูซื้อหน่อย
ดันถูกบางทีเขาเหลืออยู่ยี่สิบใบสามสิบใบก็เยอะนะ
ก็เยอะนะซื้อบางทีซื้อไป แปดพันถูกแสนนึงอย่างนี้

แต่สงสัยว่าพี่ฮายเนี่ยถูกบ่อย

แต่นี่ค่ะเราไปดูเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ

เลขที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะดิฉันจะไม่บอกว่ามีเลขอะไรบ้างเพราะว่ามันเยอะมาก เขาบอกว่า ไปตามดูใน Facebook
แล้วก็แคปชั่นสไตล์ของพี่มนต์สิทธิ์บอกว่า
ชอบก็เอาเลขไม่เข้าใครออกใคร
โปรดใช้วิจารณญาณในการดู

ฉันไม่ค่อยเข้าใจว่าข้อความนี้หมายถึงอะไรอะไรอย่างนี้

ส่วนใครที่จะอาศัยอานิสงผลบุญความกระตันยู

น้องลำไยหายทองคำในการเสี่ยงโชค

รวบรวมมาฝากเผื่อจะได้เลขดงเลขเด็ดกันไป

จากวันเลิกงามยามดีนะคะ

ก็เลยบอกบ้านเลขที่ไว้นะคะซึ่งภายในบ้านเนี่ย

เบียนมามีทะเบียนด้วยบอกเฉยเผื่อว่าเออคันนี้
ไม่รู้ว่าจะดูเลขไหนก่อนเหมือนกันดูให้มัวดูให้เบอร์ไปก่อน
แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีนะคะทั้งรถใหม่ทั้งบ้านใหม่เนาะ
แล้วก็ชื่นชมด้วยว่าลำไยเป็นเด็กกระตันอยู่นะคะ
ท้ายเอาไว้ว่าอ้าวเหล่านักเสี่ยงโชคดวงใครดวงมันก็แล้วกันนะคุณนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่บ้านน้องนี่เขาสวยนะคุณนะบ้านหลังใหม่
มีหายทองคำอยู่ในบ้านด้วย เป็นเอกลักษณ์ของตัวน้องเอง
จะได้จดจำกันได้ ถูกต้องแล้วนะคะ